โอ้โหต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ เด็กไทยแล้วก็คนไทยนะคะ
ออกมาดีไซน์สร้างสรรค์กับสิ่งที่มีอยู่รอบตัว

ทำทะแดมอันนี้เป็นเล่ากันไปก่อนแล้วกันนะคะว่า เป็น แฟชั่น ฮะ

คือเห็นแล้วรู้สึกว่าเอาตัวเองไปอยู่ที่แอฟริกา
ใช่แล้วคือท่าเธอเนี่ยทุกอย่างเจ๋งมากเลยนะคะ
ดูคล้ายกับเคยมีน้องม้าเดี่ยวเคยทำแบบนี้เหมือนกัน
แต่นี่เป็นกลุ่มเน็ตไอดอลรุ่นใหม่นะคะ
ก็เป็นภาพเด็กผู้ชายสองคนนะคะ
สวมใส่เสื้อผ้าแฟชั่นสุดเก๋
ประดิษฐ์มาจากวัสดุต่างๆมากมาย
ใกล้ตัวทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสีเขียว เศษผ้า ขวดน้ำหรือว่าเศษใบไม้ต่างๆนะคะ
เป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ทึ่งมาก เป็นไง ภาพ อืม สวย

บาลองเซียก้านี่มาแล้วนะคอลเลคชั่นหน้านะ

ปูนมีมงด้วยมงลงเองนะคะ
มีการทำชุดคอสเพลย์แต่งกายเลียนแบบ

ก็มีเป็นขวดพลาสติก

นี่นี่มีเบื้องหลังมีเบื้องหลัง
คือกีกี้จูโน่เนี่ยจูโน่ก่อน
จูโน่คือน้องคนนี้ แต่กี กี้เนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่งนะคะ อ่า
ก็เป็นคนวัยสามสิบแล้วนะคะแต่ว่าก็มาทำแบบนี้กัน
แต่นี่พาไปดูแฟชั่นก่อนนี่เลียนแบบคุณชมพู่อารยา
ด้านซ้ายนี่คุณชมพู่นะ ก็ ด้าน ขวา อ่าเป็นน้องอีกคนนึงนะคะจูโน่ ด้านขวานี่ คือจูโน่
คุณชมพู่แล้วมีคุณใบเตยอาสยามก็มานะ คะ มีหลาย ชุด เออกำลังเพลย์อยู่เราไปเรื่อยๆก่อนละกันชมพู่คุณชมพู่คุณใบเตยนะคะแล้วก็ดีเจต้นหอมไหน ไหนไหน ไหน
อย่างดีเจต้นหอมเองเนี่ยเอารูปมาแคปลงเลยนะ

ความหางข้างหลังว่าทำยังไงให้มันอยู่แบบ
หรือเขาสะบัดถ่ายเหรอหรือยังไงเก๋มากเลยอะ เก๋แบน

ลงตัวทุกอย่างนะคะสำหรับ สิ่งนี้อืม
แล้วก็ชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ของเด็กกลุ่มนี้

หลายคนก็บอกเลยว่าอนาคตของเด็กกลุ่มนี้เนี่ย
ต้องไปไกลแน่นอนนะคะ

ชนัทธดาแก้วสง่านะคะ เจ้าของ Facebook ก็เล่าที่มาที่ไปของไอเดียการออกแบบชุดทั้งหมดค่ะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองอายุ สามสิบ ปีแล้ว

แล้วก็รับจ้างแต่งหน้าอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
จุดเริ่มต้นเนี่ยจากกีกี้กับน้องจูโน่
แรงบันดาลใจเกิดจากที่เราชอบดูรูปแฟชั่นสวย
อยากจะมีชุดสวยใส่ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีเงินก็เลยลองหาสิ่งของวัสดุที่อยู่รอบตัวเรา

มาทำเป็นชุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
โดยที่ก็มีน้องม้าเดี่ยวเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ
ในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ต่อมาก็มีน้องเจนนี่นะคะนักเรียนชั้นม.
มาช่วยกันออกแบบแล้วก็ตัดเย็บชุดกัน
เพราะว่านอกจากจะเขาจะเอาชุดมาทำแบบนี้แล้วเนี่ย

ก็นี่แหละของเก่าอะไรมาทำประโยชน์อยู่แล้ว

แฟชั่นที่มันทำเป็นชุดเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ทำกันเป็นกลุ่ม ก็ช่วยกันความคิดสร้างสรรค์น่ารักนะคะ ใช่ ใช่
คือมันมันเชื่อว่าถ้าต่างชาติเห็นเขาต้องเขาต้องไปพูดถึง

เพราะว่าตอนนี้พูดกันตรงเรื่องปัญหาขยะล้นโลก

เพราะคนหนึ่งทิ้งหนึ่งวันหนึ่งตันนึงได้
ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้ดูแล้วแบบ
สักในอนาคต นี่นี่นี่รูปนี้พี่ต้นหอมเอาไปลงเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นชุดขาว
ลากยาวเป็นท่าพี่ต้นหอมเป็นคอสเพลย์พี่ต้นหอม

เอออ่านข่าวไหมล่ะพรุ่งนี้
น่าจะใส่ยากนิดนึงแต่ว่าก็ชื่นชมในไอเดียของน้องดู

เอาแบบเครื่องแกงมาแต่งตัว
แล้วประเด็นคือมันเยอะมากแล้วแบบไม่ซ้ำกันเลยหลากหลายมาก

Mermaid เหรอ Mermaid เป่าปี่ด้วย แล้ว เป่าปี่ทำไม

ดอลไอดอลนะคะสนับสนุน